ดูความคืบหน้ากรณีที่น้องนาเดียน้องผู้หญิงอายุสักประมาณเกือบสองขวบ
โดนเพื่อนวัยเดียวกันสองขวบตีสองขวบค่ะ
น้องเนี่ยสะบักสะบอมเลยนะคะหน้าบวมปูดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหลายจุดด้วยกันค่ะ
ล่าสุดศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะสภาพของน้องเดี๋ยวนี้คุณเล่าข่าวเมื่อกี้อายุเท่าไหร่นะคะ
อ่าปวชใช่ไหม อ่า สิบปลาย อุ้ย เออก็สิบกว่า อันนี้ สองขวบตีสองขวบค่ะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์ภาพน้องนาเดียอายุหนึ่งปีเก้าเดือน
ถูกทำร้ายใบหน้าช้ำบวมปูดระหว่างที่นำตัวน้องไปฝากเลี้ยงในชั้นเตรียมอนุบาลโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา
เมื่อคืนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่พร้อมกับผู้บริหารโรงเรียนได้เดินทางไปเยี่ยมน้องนาเดียที่โรงพยาบาลหนองบุญมาก
แล้วก็เบื้องต้น บอกว่าน้องเนี่ยถูกเด็กวัยใกล้เคียงกันอยู่ห้องเดียวกันทำร้ายร่างกายโรงเรียนพร้อมจะเยียวยาครอบครัวเด็กแล้วก็มีการนัดเจรจาในวันนี้ค่ะ ช่วงเช้า
ที่ผ่านมานะคะนายกฤตพลชุติกุลกิรติ ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมด้วยภูมิกับสพนบุญมากประหลัดอำเภอหนองบุญมาก
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
มีการทำร้ายกันระหว่างเด็กจริงหรือไม่หรือเป็นความบกพร่องของทางสถานศึกษา
ทางตัวแทนของโรงเรียนนะคะได้พาเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมไปชี้จุดเกิดเหตุ
เป็นห้องนักเรียนชั้นอนุบาลพบว่ามีเครื่องเล่นเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็นำอุปกรณ์ที่อ้างว่าเด็กทำร้ายกันมาให้ดู
เป็นโดมิโนของเล่นแบบไม้ยืนยันว่าเด็กบาดเจ็บเกิดจากการทำร้ายร่างกายกันจริง
ช่วงเกิดเหตุครูประจำชั้นไปร่วมกิจกรรมไหว้ครู
หลังเกิดเหตุครูก็ได้นำตัวนำตัวน้องที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
นี่ไง นี่คือความประมาทเลินเล่ออย่างหนึ่งเลยนะ
คือน้องอายุสองขวบไม่สามารถรู้ผิดรู้ถูกหรอกค่ะ

ทางโรงเรียนจะดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
กว่าน้องจะหายดีแล้วก็จะมอบเงินเยียวยาบางส่วนให้ด้วย
รวมทั้งผู้ปกครองของเด็กที่ไปทำร้ายน้องนาเดีย
ก็จะมอบเงินเยียวยาให้ด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนคุณพ่อของน้องนาเดียเปิดใจบอกว่าไม่ติดใจ
เพราะเข้าใจดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดจากเด็กเนี่ยแย่งของเล่นกันทะเลาะกันเอง
แต่ว่าอยากให้ทางโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาที่ดูแลเด็กเนี่ย
ดูแลให้ใกล้ชิดมากกว่านี้อย่าปล่อยให้เด็กคลาดสายตา
หลังจากนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะให้ลูกกลับมาเรียนโรงเรียนเดิมหรือเปล่า

แล้วก็จะมีการปรึกษากับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
ฟังเสียงคุณพ่อน้องที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ดูสภาพน้องน่าเห็นใจแล้วก็ได้ยินเสียงน้องร้องไหมคะ

ทีนี้ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาก็เลยมีการแนะแนะนำให้ทางโรงเรียนเนี่ย
หาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ซ้ำอีก
ฝากเตือนไปทางโรงเรียนที่มีการเปิดรับเด็กเตรียมอนุบาล
มาอยู่ในความดูแลอันนี้ถือเป็นกรณีศึกษา
ถือเป็นเคสตัวอย่างแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ